คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องราวของความเชื่อกันต่อเป็นเรื่องราวที่ว่ากันว่าพระราหูพอย้ายออกจากราศีนั้นราศีนี้ไปเข้าราศีไหนราศีนั้นก็จะได้รับผลกระทบถูกไหม

ก็ว่ากันไปเรื่องของความเชื่อแต่ความเชื่อแบบนี้เขาก็ต้องไปไหว้พระราหูกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่วัดแห่งนี้บอกว่าคนคึกคักมากเลยครับ
คือเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ทราบกันดี
พระราหูได้ย้ายราศีครั้งใหญ่ทำให้มีประชาชนที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้นะ
เขาเดินทางมาไหว้พระราหูเป็นจำนวนมาก
ซึ่งหลังจากไหว้เสร็จอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการลอดโบสถ์
เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเองนี่ต้องไปรอดแบบนี้นะครับ
และที่วิหารหลวงพ่อดำวัดช่องสมสารประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
เขาว่าแบบนี้ก็ได้เดินทางมากราบไห้สักการะหลวงพ่อดำด้วย
ไปที่นั่นก็อย่าลืมไปกราบไห้หลวงพ่อดำด้วยล่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชุมชนช่องสมสาร
ประดิษฐานบนยอดเขาเจดีเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นวิทยาศาสตร์
เผื่อใครไม่รู้นะครับคือชาวประมงฝั่งตะวันออก
เขาเลื่อมใสสัทธาทุกครั้งที่ออกทะเลมักจะไปนามัศกาลและขอพร
โดยชาวประมงทุกคนจะกลับมาโดยสวัสดิภาพมีโชคได้สินทรัพย์จากทะเลเป็นกรอบเป็นคำ
นั่นคือความเชื่อของเขาในยุคก่อนสมัยก่อน
และด้วยสถานที่ตั้งของวัดตั้งอยู่บนเนินเขาล้อมรอบไปด้วยทะเล
ไปที่นี่ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วคุณจะได้เห็นวิวแบบนี้ ไม่อยากไปเหรอ เออ โอ้โห อยากไป
ใครก็อยากไปนี่ที่นี่สมสารวิวสวยนะ อยู่ตรงไหนย้ำตรงนี้อีกทีแล้วกันนะครับ
ที่วัดช่องสมสารตำบลสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
อันนี้ต้องบอกตรงว่าไม่ไกลจากกรุงเทพจริงลองไปกันได้นะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ